เกิดขึ้นที่พัทยานะครับปกติได้ยินข่าวแต่เจ้าหนี้โหด

อันนี้ลูกหนี้โหด เพราะว่าลูกหนี้เนี่ย
ยกพวกไปรุมทำร้ายเจ้าหนี้นะฮะไปกระทืบถึงบ้านเลยนะครับ
โมโหว่าเจ้าหนี้เนี่ยไปทวงเงินทวงหนี้ห้าหมื่นบาท

อ่าดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
นี่ฮะคือเอากันแบบนี้เลยฮะริมถนนแบบนี้เลย

ไม่ต้องมืดต้องค่ำกลางวันแสกอย่างนี้เลยนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหนี้นะเจ้าหนี้ถูกกลุ่มลูกหนี้
ยกพวกไล่ตีไล่ทำร้ายจนบาดเจ็บ
ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะฮะเจ้าหนี้ถูกลูกหนี้รุมทำร้ายนะครับ
โดยนายนัทพลวาพัฒน์ไทยอายุยี่สิบหกกับนายนัทพงศ์วาพัฒน์ไทยอายุยี่สิบ
ถูกกลุ่มคนที่มาทำร้ายเป็นลูกหนี้นะครับ
มาทำร้ายถึงในบ้านแถวหน้าบ้านเนี่ยตรงเนี้ย
จนบาดเจ็บหลังเกิดเหตุไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองพัทยานะครับ
แล้วก็เอาคลิปวีดีโอที่ท่านชมนี่แหละเอาไปเป็นหลักฐานให้ตำรวจดู
พร้อมกับเปิดเผยว่า เรื่องราวเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อสามปีก่อน
ตอนนั้นน้องสาวของกลุ่มผู้ก่อเหตุยืมเงินไปห้าหมื่นบาท
พอยืมเงินไปห้าหมื่นบาทแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
กระทั่งปัจจุบันนี้ ทางผู้บาดเจ็บ
ก็เลยทวงถามเรื่องเงินไป ทำให้ทางฝั่งนู้นไม่พอใจเนี่ยฮะ
กล้องวงจรปิดแถวนั้นก็จับภาพไว้ได้หมด
ลูกหนี้ไม่พอใจออกอุบายว่าเดี๋ยวจะเอาเงินมาคืนให้ที่บ้านนะ
พอถึงเวลาปรากฏว่ากลายเป็นว่ายกพวกมารุมทำร้าย

จนบาดเจ็บกันแบบที่ว่าฟกช้ำดั้งจมูกหักก็มี
วันนี้คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ไปคุยกับนายนัทพลวาพัฒน์ไทยหนึ่งในผู้บาดเจ็บ
เขาบอกว่าผู้ก่อเหตุความจริงแล้วก็เป็นญาติกันนะ

เมื่อสามปีที่แล้วมีการยืมเงินกัน
เงินแม่เขาไปห้าหมื่นแต่ไม่ใช้คืนแล้วก็ติดต่อไม่ได้

นายนัทพลบอกว่าน้องชายของเขาก็คือนัทพงศ์เนี่ย
ก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ว่าเออมีเงินก็มาใช้คืนบ้าง
ยืมไปห้าหมื่นหายไปเลยหลายปีใช่ไหม
อยู่ดีโพสต์รูปว่าจะออกรถใหม่
น้องชายก็เลยไปเม้นว่ามีเงินก็มาใช้คืนบ้าง
แล้วก็มีการติดต่อกลับมาหาน้องชายเขา
เดี๋ยวจะเอาเงินมาคืนให้ที่บ้านนะ
พอมาถึงเรียบร้อยเลยครับถูกรุมยำเลย
น้องสาวเขายืมเงินไปแม่ผมไปห้าหมื่นไปไต้หวันครับ
น้องผมก็เห็นโพสต์ว่าจะออกรถ
เห็นโพสต์ไม่รู้จะออกหรือไม่ออกก็เห็นถ่ายรูปที่เต้นรถนะครับ
แล้วก็โพสต์ไปว่าถ้าพี่มีบ้างก็มีนิดมีนิดมีหน่อยก็ใช้กันใช้เงินบ้างให้แม่ผมบ้างครับ
แล้วก็เขาก็เขาก็โทรมาหาน้องผม
เขาลบโพสต์ปุ๊บโทรมาหาน้องผมว่า มึงอยู่ไหนอย่างนี้

เขาก็เจอปุ๊บถอดรองเท้าวิ่งใส่ผมเลย

มีอาวุธไหมเขามีอาวุธอะไรมาไหมครับผม
เขามีอาวุธตีหัวผม
ตอนที่เขากดเขาก็พูดเอาเอาเนี่ยเอาให้ตายเนี่ย
เอาไม้ตายเนี่ยเรียกไอ้คนตีเนี่ยมันกดอยู่ไง
ผมก็ผมก็อย่างเงี้ยเนี่ยเอามาให้ตายเอามาให้ตาย
เมื่อเที่ยงนี้เขาก็มาแวะมานะ
เปิดเครื่องเสียงใส่มาเย้ยเปล่าไม่รู้

เราคิดว่าเงินจำนวนห้าหมื่นบาทนี้
จะได้คืนไหมแม่เราจะได้คืนไหม
จริงถ้าเป็นข่าวอย่างนี้ผมก็อยากได้คืนนะ
ถ้าไม่ได้คงไม่เป็นข่าวคงไม่ได้คืน
คือแม่ของคนเจ็บเนี่ยลูกชายเขาถูกทำร้ายสองคนไงค่ะ

แต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยรับไม่ได้นะครับไม่ยอมจะดำเนินคดีทางกฎหมายให้ถึงที่สุด
ถึงไม่เคยไม่เคยทวงไม่เคยอะไรเขามาจากเมืองนอกนะอีหลานสาวคนนั้นน่ะมาจากเขาไปปีนึง
มาโดยที่ไม่เคยติดต่อฉันเลยฉันน่ะส่งมันขึ้นเครื่องบิน
ให้ข้าวให้น้ำให้ข้าวมันเนี่ยแล้วฉันไปเปิดอู่ให้มันตรงนู้นด้วย
หลานเขยอะเนี่ยอู่มันยังมีอยู่เลย
เงินฉันซื้อประแจให้มันเลยถึงมันจะกด
ยังไงก็ไม่น่าเห็นแต่น้าบ้างขอให้มันคิดถึงฉัน
ที่ให้ชุบเลี้ยงมันมาฉันชุบเลี้ยงมัน แม้แต่แม่ของมัน
ลูกสาวที่ไปเมืองนอก
อันนี้ทางฝั่งนี้นะ ฝั่งเจ้าหนี้อ่า ค่ะ
ใช่ฝั่งเจ้าหนี้ ฝั่งเจ้าหนี้แม่เล่าไปงง ฝั่งเจ้าหนี้
งงเหมือนกันฝั่งเจ้าหนี้ที่ถูกลูกหนี้มาทำร้าย
นี่มันปัญหาคลาสสิกของสังคมไทยเรื่องหนึ่ง เออเป็นเจ้าหนี้นี่
น่าเห็นใจเหมือนกันนะอันนี้ไม่นับเจ้าหนี้ที่แบบดอกเบี้ยโหดนะ
อ่าคือเป็นเจ้าหนี้แล้วพอไปทวงหนี้อะลูกหนี้ไม่จ่ายอะ
ยังไงอะ ทวงจนเราไม่กล้าทวงทวงจนเราอาย
ทวงจนเราเกรงใจและทวงจนโดนทำร้ายแบบเนี้ย อ่าแต่อันนี้เขาบอกว่าของเขาอย่างนี้
อันนี้ฝั่งเขา คุณกิติศักดิ์ก็เลยเอาเดี๋ยวลองดูอีกฝั่งหนึ่ง ค่ะ
ค่ะเออว่าตกลงแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมถูกทวงเงิน
ก็เลยไปทำร้ายเขานะครับเราติดต่อไปยังทางฝั่งของกลุ่มผู้ก่อเหตุอะ
ที่ไปรุมทำร้ายเขา ซึ่งกลุ่มผู้ก่อเหตุบอกว่าไอ้สาเหตุที่ไปรุมทำร้ายเนี่ย
มันเป็นเรื่องของการถูกท้าทาย ค่ะ มีการโพสต์ มีการคอมเมนต์
แล้วมีการท้าทายกัน อะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ ไอ้ที่โพสต์ทวงอะไรป่ะ
ท้าทายอะไรตรงไหนอะแต่ว่าที่มาทำร้ายเขาเนี่ย
เขาบอกว่าไอ้เรื่องยืมเงินเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องนะอืม
คืออีกคนนึงอะยืมต้องไปถามกันเอง อันนี้ฝั่งนี้เขามาโพสต์ ค่ะ
ลักษณะว่า โมโหหมั่นไส้มาท้าทายกัน ทางสังคมออนไลน์
ยืนยันว่านอกจากทำร้ายร่างกายแล้วไม่ได้คมคู่ค่ะ
ที่ฝั่งนั้นบอกว่ามีการข่มขู่เนี่ยได้ไม่ขู่ไม่ได้ขู่
อีกฝ่ายนึงนั่นแหละที่มาขู่ฝั่งเขา
คือว่ามันก็มีปัญหากันมานานแล้วครับ เรื่องอะไรครับผม
ก็อีกอย่างเขาก็ไปนั้นไปคอมเมนต์เฟสผมเออว่า
เงินเอามาใช้หนี้แม่มันพวกหน้าขนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย อืมแต่รู้สึกว่าเราเป็นคนมายืมเงินกับเขาใช่ไหมครับ
ผมไม่ได้ยืมเงินครับผมไม่ได้เป็นเจ้าหนี้อะไรของเขาเลยครับ
แต่น้องสาวใช่ไหมครับ ถ้าถ้าน้องสาวก็ต้องคุยกับน้องสาวอีกทีครับ
แต่ก็คือว่ามันมันไม่ใช่เงินห้าหมื่นอะไรอย่างที่เขาพูดครับ
แล้วทำไมเราถึงจะต้องมาถึงขั้นลงไม้ลงมือเลยครับผม?
ได้มีการ อ๋ออันนี้มันมัน
มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ ไม่โอเคกันอยู่แล้วครับมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินครับ แล้วทำไมต้องถึงมีการขู่อาฆาตด้วยครับผม
ผมไม่เคยขู่อาฆาตนะครับ อ๋อที่บอกว่าเนี่ยที่
มาทำร้ายแล้วบอกเดี๋ยวจะกลับมาใหม่นะครับผม ผมผมผมไม่เคยครับมี
แต่เขาอะขู่อาฆาตผมผมมีผมมีทุกอย่างครับ
ผมให้สัมภาษณ์ไม่ได้แล้วแค่นี้ครับ อืมคือทางคนที่ไปทำร้ายเนี่ย
บอกว่าไอ้เรื่องยืมเงินเนี่ยผมไม่รู้เรื่อง น้องสาวยืม ค่ะ
ก็ไปทวงกันเองแต่นี่มันมันโพสต์ของผม
เฟสของผมมาเม้นอะไรที่ของผมอืม
ก็เลยเนี่ยยกพวกมารุมทำร้าย อ่า ไอ้เม้นต์นี้ใช่ไหม
ก็ต้องไปทวงน้องสาวน้องสาวยืม ก็ อายเพื่อนไง
ทวงผ่านเฟซบุ๊กอะเพื่อนเพื่อนรู้ ก็เนี่ยก็เลย
แต่มันก็ทำไม่ได้ไงใช่ไหมยกพวกไปรุมทำร้ายเขาแบบนี้นะครับ
ทางพนักงานสอบสวนสพเมืองพัทยาบอกว่าตอนนี้ก็สอบปากคำผู้เสียหายไปแล้ว
ผู้เสียหายก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเป็นหลักฐานแล้วนะครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็รู้ตัวหมดแล้ว
เดี๋ยวจะออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาก็คือ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
ส่วนข้อหาอื่นก็ต้องสอบปากคำขยายผลกันเพิ่มเติม

อย่ายืมเงินดิฉันนะ ไม่ให้ยืมนะ

ท่าทางแบบนี้น่ายืมเพราะว่าไม่ค่อยกล้าทวง
ไม่คืนด้วยใช่ไหม คุณผู้ชม